มาที่งานแต่งงานกันดีกว่าเพราะว่าวันนี้ค่ะถือเลิกดีเลยนะคะสำหรับพี่เสกพี่การค่ะ
จัดพิธีแต่งงานกันที่บ้านแบบเรียบง่ายไปเรียบร้อยแล้วจ้าแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทั้งคู่ก็เลยถือเลิกดีจัดพิธีแต่งงานที่บ้านแบบเรียบง่าย
มีครอบครัวแล้วก็มีเพื่อนสนิทมาร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานด้วย
โดยมีพิธีขอคำมาผู้ใหญ่ที่ทั้งคู่เคารพรักเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
มีการมอบของแทนใจให้กันและกันด้วยนะคะ
ซึ่งทางฝั่งพี่เสกจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยเอาใจภรรยาด้วยการมอบแหวนเพชรสามกรัต
สร้อยเพชรแหวนเงินกำไรข้อมือทองคำนะคะ
นี่ดูค่ะคุณผู้ชมโอ้แน่นแขนไปหมดเลย
ส่วนพี่การก็เซอร์ไพรส์สามีกลับนะคะ
ด้วยการมอบสร้อยทองเลี่ยมพระหนักกว่าสามบาท
ไม่ยอมกันเลยทีเดียวเนี่ยห้อยเส้นใหญ่ห้อยคอพี่เสกอยู่เห็นไหม
โอ้ยแยงตาซะละเกิน
ซึ่งพี่เสกก็บอกว่างานแต่งครั้งนี้เกิดได้เพราะ
น้องเสือลูกชายอยากจัดให้พ่อกับแม่ค่ะ
หลังจากที่น้องเนี่ยทราบว่าตลอดเวลาที่พ่อแม่ใช้ชีวิตคู่กันมากว่า ยี่สิบ ปี
ไม่เคยมีพิธีแต่งงานเกิดขึ้น
ฝากพี่การเองก็เผยว่าโอ้โหวันนี้ดีใจมาก
ดีใจที่สุดที่ได้สวมชุดเจ้าสาวตามที่ตัวเองเคยฝันเอาไว้
หลังจากนี้พี่การบอกว่าไม่ต้องการอะไรจากพี่เสกแล้ว
พร้อมกับให้คำมั่นสัญญาด้วยว่าจะรักและดูแลกันไปจนตาย
ผมกับการก็อยู่ด้วยกันมาตั้ง ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ยี่สิบกว่าปี
นึกว่านึกสิว่าวันนี้มาดูคนแก่แต่งงาน
คู่กันแล้วไม่แคล้วกันใช่ไหมคะ สงสัย

แต่งงานมาจดทะเบียนสามทีแล้วนะเนี่ย
ครั้งแรกก็เลิกไปหย่าไป

อยู่ดีกลับมาจดทะเบียนสมรสได้ไง

เพราะว่าถือว่าเขาก็ทำให้เรา
แต่งเพื่อให้รู้ว่าเราเรากลับมาอยู่ด้วยกัน
แล้วก็มา ตอนแต่งงาน
ซึ่งเป็นเคล็ดด้วยนะเพราะที่ผ่านมามันไม่ได้แต่ง
เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ทำเป็นพิธีรีตอง

เขามาสัญญาตอนนี้ชีวิตมอบให้เขาดูแล
ก็ไม่มีอะไรมากนะก็บอกเขาว่าฉันรักเธอนะอะไรอย่างนี้

ทุกทีต้องช่วยประคับประคองกันนะครับ
ก็คงเหมือนเดิมอะค่ะ อยู่ไปจนตายไม่ไม่เลิกกันแล้วเนาะ ทำไมเขินอย่างนี้เนี่ย น่ารักดี เหมือนกันนะคู่นี้เนาะ ใช่แล้วค่ะเป็นบรรยากาศแบบหวาน เออ คุณเออ นะ บอกรักกันออกสื่อด้วยอะ